ถูกต้องแล้วค่ะยังมีอีกหนึ่งเรื่องราวดีที่อยากจะนำเสนอคุณผู้ชมนะคะ
เยอะมากนะคุณผู้ชมพอโครงการนั้นจบปุ๊บ
ก็เดินหน้าหาทางช่วยเหลือพี่น้องคนไทยต่อทันทีค่ะคุณผู้ชม
โครงการใหม่ที่ว่านี้ก็คือการทำกล่องพลังใจจากเบลล่าน่ารักมากเลยอะ
บอกว่าในสถานการณ์โควิดครั้งนี้
พยายามหาวิธีที่จะช่วยเหลือ
และสร้างพลังใจให้กับทุกคนให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้
แล้วกล่องพลังใจเธอตั้งใจทำทั้งหมดจำนวนสองหมื่นชุดนะคะ
คือในกล่องเนี่ยจะมีข้าวสารอาหารแห้ง
และสิ่งของใช้สอยที่จำเป็นประจำวัน
โดยเธอตั้งใจอยากส่งให้ได้ทั้งหมด เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศค่ะ
ทั้งหมดที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยที่ในภาพนี้เลยนะคะ

เราได้สอบถามไปที่ผู้จัดการส่วนตัวนะ
ทราบว่ากล่องพลังใจจากเบลล่าทั้งหมด
อยู่ที่ศูนย์กระจายสินค้าแห่งหนึ่ง

แล้วเตรียมที่จะส่งมอบให้ถึงพี่น้องคนไทยนะคะ

ที่สำคัญเบลล่ายังฝากกำลังใจผ่านคลิปมาให้กับบันเทิงไทยรัฐ
เชื่อว่ากล่องพลังใจจากเธอจะช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายประจำวันของทุกคนได้
ไม่มากก็น้อยค่ะ สำหรับท่านใดที่กำลังลำบากนะคะ ต้องการรับกล่องพลังใจค่ะ สามารถลงทะเบียนได้ที่เพจพลอยกับเบลนะคะ และเดี๋ยวเบลก็จะแปะลิงก์ไว้บน bio ใน Instagram ของเบลก็สามารถลงทะเบียนได้ทุกๆช่องทางเลยค่ะ ก็สำหรับ
ตัวกล่องนะคะและค่าจัดส่งไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ทางเราก็จะส่งไปให้คุณถึงหน้าบ้านเลยค่ะ
เบลเป็นกำลังใจให้กับทุกคนเสมอค่ะ อืมนะ เออถือว่าเป็นนางเอกน้ำดีของวงการบันเทิงเลย แหละน่ารัก่ มากยื่นมือช่วยเหลือพี่น้องประชาชนชาวไทยมาตลอดนี่ไม่ใช่ครั้งแรกคุณผู้ชม หลายต่อหลายครั้งมาแล้ว ใช อืม ค่ะ สุดยอด เลย อืม อืม ใช่ ค่ะแล้วก็ไม่ใช่ เพียงแค่เบลล่านะคนบันเทิงท่านอื่นๆเหมือนกันคน ไหนพอจะหยิบจับตะหลิวทำกับข้าวได้หรือ ว่าส่งต่อของได้ก็ ทำในช่วงนี้นั่นเองนะ คะ เออคุณผู้ชมเป็นเรื่องราวดีๆนั่น อืม ค่ะ อืมใช่ ค่ะ